ไปดูที่จังหวัดพัทลุงกันหน่อย เหตุระทึกคุณผู้ชมคะมีคนร้ายสองคน ขับรถกระบะมาจอดขวางหน้ารถพ่วงค่ะครับ
จากนั้นชักปืนยิงใส่รถพ่วงห้านัดนะคะต้องโชคดีที่คนขับรถพ่วงเนี่ยหนีเอาตัวรอดมาขอความช่วยเหลือได้
ไปดูภาพที่กล้องหน้ารถของรถพ่วงคันนี้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ค่ะ
ห่างกาลังหาตุภาพกลิ่นรีบ
นี่เป็นเหตุการณ์กลางดึกเมื่อคืนค่ะโอ้เกิดขึ้นกับรถพ่วงคันนี้นะคะ
ที่มีนายพงศักดิ์ขวัญมุ่งนะคะอายุสามสิบปีขับมา
กำลังจะกลับจากส่งไม้ยางพาราที่อำเภอหัดใหญ่สงขลา
กำลังจะกลับที่พัทธลุงครับขับมาตามถนนเพชรเกษม
หาดใหญ่พัทธลุงนะคะมาถึงตะบนเขาชัยสน
ก็มีกระบะอีซูซูสีแดงไม่ทราบทะเบียนนะคะขับปาดหน้า
แล้วจอดค่ะจอดดักหน้าเลยคนขับกระบะเนี่ย
วิ่งลงมาจากรถตะโกนด่าแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงลงมา
ถือปืนพกสั้นชนิดลูกโม่ด้วยยิงใส่รถของนายพงศักดิ์ห้านัดค่ะ
กระสุนถูกประตูรถด้านฝั่งคนขับแล้วก็ข้างล้อหน้ารวมสองจุด
นายพงศักดิ์เนี่ยคือพอโดนยิงแบบนั้น
ขับรถพ่วงพุ่งไปข้างหน้าชนประตูรถกระบะเลยนะคะ
แล้วก็หนีเอาตัวรอดไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจทางหลวง
ห่างจากตรงนี้ประมาณเจ็ดร้อยเมตร คนขับกระบะคันนั้น
ขับย้อนกลับไปที่เส้นทางพัทธลุงหาดใหญ่ฝั่งขาล่อง
หลบหนีไปค่ะหลังจากก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
ตำรวจทางหลวงเนี่ยประสานวิทยุไปที่สพเขาชัยสนที่พัทธลุง
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพนักงานสอบสวน
ก็ให้ผู้เสียหายแจ้งความที่สพเขาชัยสน
แต่คนขับก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ
สพเขาชายสนห่างจากตรงนี้ไปสิบห้ากิโลเมตร
ก็ขอให้กู้ภัยช่วยขับรถประคองไปด้วย
เพราะกลัวว่าคนร้ายจะตามมาก่อเหตุซ้ำ
ถ้าขับไปลำพังนะคะ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรพัทธลุงเนี่ย
ก็มาร่วมสอบปากคำนายพงศักดิ์ด้วยนะคะ
จนสุดท้ายทราบว่าที่ถูกยิงเนี่ยมาจากการทวงหนี้

ยืมเงินผู้ก่อเหตุมา สองหมื่นสามพัน บาท

ตำรวจเนี่ยมีหลักฐานจากโทรศัพท์ของนายพงศักดิ์
เป็นแชทที่ทางฝั่งผู้ก่อเหตุทักมาทวงเงิน
แล้วก็ข่มขู่หลายครั้งเลยในธรรมนองที่ว่าเนี่ยอย่าให้เจอนะ
อย่างนั้นจะเล่นงานทั้งครอบครัวอันนี้เป็นหลักฐานที่ตำรวจบอก
เป็นหลักฐานมัดตัวเลยผู้การพัทธลุงบอกด้วยนะคะว่า
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วค่ะว่าคนร้ายน่ะเป็นใคร
คนที่ขับรถกระบะเป็นใครนะคะเอ่อตำรวจบอกว่าเป็นนัก
เป็นลูกชายนักธุรกิจรับเหมาชื่อดังในอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
กำลังประสานให้ผู้ต้องสงสัยรายนี้
พร้อมกับเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุให้มามอบตัวให้เร็วที่สุด
ไม่อย่างนั้นจะรวบรวมหลักฐานออกหมายจับค่ะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะ
คนร้ายสองคนคือนายพัฒนภัณฑ์นวลเกลี้ยงนะคะ
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะและนายสิริเชษสิงแก้ว
ที่นั่งด้วยกันเนี่ยก็มามอบตัวแล้วนะคะ
พร้อมกับอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกค่ะ
อาวุธปืนนี้ตรวจสอบไปปรากฏว่าเป็นของตำรวจรายหนึ่ง
ที่อำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงที่ซื้อมาในโครงการของตำรวจ
แล้วเอามาขายให้ก็ยังไม่ได้โอนนะคะ
เดี๋ยวต้องสอบสวนต่อเรื่องของการซื้อขายอาวุธนะคะ
ทางผู้การพัทธลุงบอกว่าผู้ต้องหารับสารภาพในเบื้องต้นแล้ว
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวแล้วก็นำฝากขังต่อศาลจังหวัดพัทลุงแล้วค่ะ
ชุดสืบสวนกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อหาวัตถุพยานเพิ่มเติม นะคะซึ่งก็พบหัวกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร หนึ่งหัวที่เพิ่งยิงมาไม่นาน ครับ

หัวกระสุนที่ใช้ก่อเหตุก็เก็บเอาไว้พิสูจน์อีกครั้งว่าเป็นอาวุธปืนขนาดเดียวกันหรือไม่
ส่วนกระบะที่ใช้ก่อเหตุยังไม่พบนะคะชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามอยู่ค่ะ
บุกปาดหน้าแล้วก็บุกเข้ามายิงหน้ารถเลยนะคะ